เข้าประเทศง่ายคนจีนเข้าไปแชร์กัน

ไต้หวันเอาเรื่องของเราไปแชร์อีกแล้ว
ถูกต้องค่ะแล้วคนที่แชร์ดูเขามีพลังมาก

จะไม่กลับมาเหยียบเมืองไทยอีก

นักแสดงชาวไต้หวันคนนี้ที่อยู่ด้านหลังของดิฉัน

เอาเรื่องที่มาเที่ยวที่ไทย
บอกว่าเสียความรู้สึกสุดนะฮะ
นี่คุณแล้วดูสิคือตั้งเอาไว้ข้างหน้าเลยนะ
หน้าปกมีรูปเป็นแบบทงชาติไทยด้วย โอ้โห
เธอคนนี้ค่ะคืออันหยูชิงนะคะ
ชื่อภาษาอังกฤษก็คือชาลีอันนั่นเองค่ะ
มีคนเข้าไปดูนะปรากฏว่าโอ้โหภาพเพียบเลย
แปลมาได้คร่าวเนี่ยเนื้อหาใจความ
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอน่ะถูกตำรวจไทยรีดไถเงิน สองพันเจ็ดร้อย บาท
แล้วเรื่องนี้ค่ะทางเพจหนีห่าวไต้หวันฉันมาแล้วเนี่ย
ก็มีการแปลโพสต์ของดาราไต้หวัน
คือจริงในเพจเป็นการสอนสอนภาษา
แล้วแปลแต่ละคำว่าเป็นไทยมันแปลว่าอะไรบ้าง
แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าเรื่องนี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะนะ
ตัวเธอนอกจากโพสต์ลงในโซเชียลส่วนตัวแล้ว
เธอยังไปสัมภาษณ์สื่อไต้หวันเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังด้วย
ให้สัมภาษณ์สื่อนะสื่อไต้หวันก็เอาเรื่องนี้
โอ้โหมาเผยทั่วไต้หวันเขาเลย
ใช่ค่ะทีนี้คือเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้นสี่มกราคมประมาณสักตีหนึ่งกว่า

แล้วเธอมีรูปมีคลิปอะไรประกอบบางส่วนด้วยนะ
ใช่ค่ะทีนี้เธอบอกว่าเธอมาเที่ยวบ้านเราใช่ไหม
แล้วก็นั่งรถแท็กซี่กับเพื่อนจะกลับโรงแรม

ใช่ค่ะแต่ปรากฏว่าเจอตำรวจไทยเนี่ยตั้งด่านแล้วก็เรียกให้รถแท็กซี่น่ะหยุด
หลังจากนั้นมีการขอค้นตัวเธอ
พอขอค้นตัวเธอจะค้นกระเป๋าแล้วก็ถามถึงวีซ่าด้วย
แต่ปรากฏว่าตำรวจต้องการวีซ่าที่เป็นวีซ่าจริงที่มีการประทับตา
มาถึงไทยเนี่ยขออนุญาตเข้าประเทศแบบนี้ตำรวจไม่รับตำรวจไม่เอาไง
โอ้โหคนในกลุ่มเธอทำยังไงมีการอัดคลิปไว้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่รู้ว่าอัดคลิปไว้ใช่ไหมสั่งให้ลบคลิปอะ
แล้วทำเสียงแบบดุดันใส่บังคับให้เธอพูดขอโทษอีก
เธอบอกว่าเธออ้อนวอนทุกอย่างแล้วอะพยายามพูดเป็นภาษาไทยนะ
ขอโทษขอร้องเธอบอกว่าอีกอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำอะ
คือคุกเข่าแล้วก็ไหว้อะค่ะ สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่ายื้อกันอยู่สักประมาณสองชั่วโมง
แล้วตำรวจพาเธอหลบจากมุมกล้องวงจรปิดไป
คือพิกัดตรงนั้นเนี่ยนะเธอบอกว่าเป็นหน้าสถานทูตจีน
แล้วตอนที่พาหลบกล้องไปเนี่ยก็มีการพูดจาลักษณะเหมือนกับข่มขู่
แต่ก็สรุปใจความได้ว่าต้องจ่ายตังค์มาก่อนในรถเนี่ยนะ
จ่ายมาทั้งหมดเลยสองหมื่นเจ็ดถึงจะยอมปล่อยเธอและเพื่อนไป

พอเจอแบบนี้ตัวดาราไต้หวันคนนี้นะ
เธอบอกว่าต้องยอมต้องยอมจ่ายตังค์สองหมื่นเจ็ดไป
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็เรียกแท็กซี่
แล้วก็ให้พาไปส่งที่โรงแรมนะคะ
ยังเล่าอีกนะฮะว่าข้างเธอยังมีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี
เป็นผู้หญิงห้าคนโดนอย่างเธอเหมือนกัน
แต่ไม่แน่ใจกลุ่มที่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จ้องจะจับแต่นักท่องเที่ยวผู้หญิงหรือเปล่า

แล้วก็นักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเกาหลี
เธอก็เลยงงนะฮะเธอบอกแบบนี้เลย
ไม่คิดเลยว่าไปเที่ยวปีใหม่ที่ไทย

และฉันจะไม่ไปเหยียบเมืองไทยอีก
ฉันอยากเตือนคนไต้หวันว่าจะไปไทยให้ระวัง
อย่าพกเงินสดติดตัวในกระเป๋าเยอะ
เพราะโดนสุ่มค้นตัวมาหาเรื่องยัดข้อหา
พวกนั้นจับดูกระเป๋าเงินก่อนให้ระวังให้ดีนะครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วก็ดาราสาวให้สัมภาษณ์กับสื่อไต้หวัน
ลงท้ายบอกว่าเพราะพวกเขาขาดรายได้จากการท่องเที่ยวมานานช่วงโควิด
พอเปิดประเทศทีกลายเป็นมีแต่ปัญหาแบบนี้
โอ้โห โอ้โหคุณมันสะท้อนมาถึงบ้านเราอะ
จึ๊กเลยเหมือนกันนะแล้วนอกจากนั้นค่ะ
คุณผู้ชมทางด้านผู้กำกับสนห้วยขวางพื้นที่ตรงนั้นน่ะ

ทางพันธุ์ตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโนเนี่ยท่านบอกว่ารู้ข่าวแล้วนะ
ตอนนี้เดี๋ยวจะตรวจสอบข้อได้จริงที่เกิดขึ้น
เพราะว่าปกติน่ะถ้าเกิดว่าฟังตามที่ดาราไต้หวันพูดถึงเนี่ย
จริงพื้นที่ตรงนั้นไม่มีการตั้งด่านตรวจของสอนอห้วยขวางในจุดนั้นนะ

ก็นี่ไงผู้กำกับเลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเวลาในการตรวจสอบเรื่องนี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งความคืบหน้าอะพอเรารู้ว่าผู้กำกับบอกแบบนี้แล้ว
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะมันไปเร็วแล้วก็ไปไกลค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางด้านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาให้ข้อมูลนะ
ตรวจสอบแล้วค่ะนักแสดงชาวไต้หวันคนนี้เข้าบ้านเรามาไทยช่วงปีใหม่เลยก็คือ ยี่สิบเก้า ธันวา
กลับไปห้ามกราเช็คอินห้องพักแถวโรงแรมทองหล่อแล้วก็นั่งรถตู้อเนกประสงค์
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานให้คนขับเนี่ยมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ
รวมถึงต้องประสานกับที่โรงแรมด้วยว่าเข้าพักที่โรงแรมจริงไหม
แล้วก็ต้องประสานกับทั้งกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบังคับการตำรวจจราจรสนทองหล่อ
คือเขาตั้งคำถามถึงเรื่องความแบบเรื่องเกี่ยวกับพวกการตรวจวัดปริมาณ แอลกอฮอล์ด้วยนะคะคุณ ผู้ชมเออ อือฮึ ครับเออโอ้โห

แล้วก็มีอีกคำหนึ่งที่แปลเป็นไทยบอกว่าตำรวจแย่มาก
ใช้คำว่าแย่นะแต่จริงมันใช้คำแย่กว่านั้น